คุณผู้ชมครับวันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยสถานการณ์ความคืบหน้า
หลังจากเกิดเรือหลวงสุโขทัยอับปางลงกลางทะเลที่ประจวบตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมา
เราก็พยายามค้นหากำลังพลที่ศูนย์หายไปสามสิบนายนะฮะ
วันนี้ก็หาต่อเนื่องตลอดทั้งวันคือทางกองทัพเรือเนี่ยเพิ่งแถลงเมื่อสิบเจ็ดนาฬิกา
แต่ดูทวิตเตอร์ล่าสุดก่อนนะครับนี่เป็นทวิตเตอร์ของทางกองทัพเรือนะครับทุกผู้ชมครับ
เมื่อ สามสิบเจ็ด นาทีที่ผ่านมานะครับระบุว่าเสนาธิการทหารเรือยืนยันจากกรณีพบผู้ประสบภัยหกรายนั้น
จากตอนแรกรอดชีวิตสองรายเสียชีวิตสี่รายล่าสุดผู้รอดชีวิตหนึ่งในสองราย ได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับ
สรุปวันนี้ค้นพบหกรายเสียชีวิตห้านายรอดหนึ่งนาย คือพลทหารชนันยูแก่นศรียาสังกัดหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน
นี่เป็นทวิตเตอร์ล่าสุดจากทางกองทัพเรือนะครับ ส่วนนี้คือกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยนะครับ
ที่เราสรุปเอาไว้นะฮะณขณะนี้นะครับยี่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามีผู้รอดชีวิตเจ็ดสิบหกนายเสียชีวิตห้านาย
อยู่ระหว่างการค้นหาอีกยี่สิบสี่นาย ยอดรวมกำลังพลเนี่ยหนึ่งร้อยห้านายนะฮะ
ค่ะต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่สูญเสียนะคะแต่ก็ยังต้องส่งกำลังใจและมีความหวังในการค้นหายี่สิบสี่นาย
รอคอยความช่วยเหลืออยู่กลางทะเลนะคะ
คือเดิมเนี่ยมีข่าวว่ากำลังพลที่ขึ้นไปทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยหกนาย
แต่เขาไปตรวจสอบแล้วมีลากิจไปหนึ่ง
ใช่ค่ะไม่ได้ลงเรือไปหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวย้อนไปดูการแถลงข่าวหน่อยแล้วกันนะครับ
เมื่อ สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับวันนี้
ทางกองทัพเรือเนี่ยแจ้งตั้งแต่ช่วงกลางวันแล้ว
ว่า สิบเจ็ดนาฬิกาจะมีแถลงข่าวนะครับ
ที่ห้องชมวังอาคารราชนาวิกสภา
พลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์
ผู้บัญชาการทหารเรือและพลเรือเอกชนละทิศนาวานุเคราะห์
เสนาธิการทหารเรือได้ แถลงความคืบหน้าที่เราเรียกว่า
เหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปางนะครับ
โดยตัวเลขที่ระบุตอนแรกในการแถลงข่าวเนี่ย
คือพบผู้ที่ศูนย์หายกำลังพลที่ศูนย์หายอีกหกนะครับ

แต่ว่าตอนนี้เนี่ยล่าสุดก็คือเมื่อสักครู่นี้
ทางทวิตเตอร์ของกองทัพเรือแจ้งเพิ่มเติมว่า
ในสองผู้รอดชีวิตเสียชีวิตไปหนึ่งนะครับ
พลเรือเอกเชิงชายผู้บัญชาการทหารเรือเปิดเผยว่า
วันเกิดเหตุก็คือวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
มีสภาพคลื่นลมแรงในทะเล

เรือหลวงสุโขทัยจะเข้าไปจอดเทียบท่า
ที่บางสะพานจังหวัดประจวบคิริขัน
ข้อเท็จจริงเบื้องต้นคือน้ำเข้าทางส่วนหัวเรือนะครับ
ทำให้ส่วนเครื่องยนต์เสียหาย
กำลังพลพยายามสูบน้ำออกแต่สูบไม่ทัน
ทำให้น้ำเข้ามาในตัวเรือเพิ่มขึ้นเรื่อย
ทำให้สูญเสียเครื่องควบคุมใบจักร
จนลอยเข้ามาเทียบท่าเรือบางสะพานไม่ได้
จนกระทั่งไฟฟ้าดับทั้งลำ

ระหว่างนั้นได้มีการขอความช่วยเหลือไปยังทัพเรือภาคที่หนึ่ง
และประสานไปยังกองทัพเรือให้ส่งเรือหลวงอ่างทอง
เรือหลวงกระบุรีเรือหลวงภูมิพล

โดยมีเรือสินค้าที่อยู่ใกล้เคียงเข้ามาร่วมช่วย
ซึ่งเรือหลวงกระบุรีพยายามเข้ามาใกล้เพื่อช่วยเหลือ
แต่เป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะคลื่นลมแรงมาก
ขณะนั้นมีรายงานว่าเรือหลวงสุโขทัยมีความเอียงคงที่
และประกอบกับว่ามีเรือที่ลอยอยู่ใกล้เคียง
จึงยังไม่มีการย้ายกำลังพล
จากนั้นเรือหลวงสุโขทัยเกิดเริ่มเริ่มเอียงขึ้นเรื่อย
ทำให้ต้องปล่อยแพร่ชูชีพอัตโนมัติลงมายังด้านล่าง
เพื่อให้กำลังพลที่ไม่มีชูชีพได้ขึ้นไป
และบางส่วนได้กระโดดลงมาเพื่อไหว้ไปยังเรือกระบุรี
และเรือบรรทุกสินค้าที่อยู่ใกล้เคียง
จนสามารถช่วยเหลือกำลังพลได้เจ็ดสิบห้านาย

ทางกองทัพเรือจึงได้นำตัวผู้บาดเจ็บลำเลียงส่งโรงพยาบาล
ผู้บัญชาการทหารเรือบอกว่าที่มีข่าวเรื่องว่าเสื้อชูชีพบนเรือไม่พอ
เดี๋ยวจะต้องส่งเรื่องไปทำการสอบสวนในเรื่องนี้ต่อไปนะครับ
แต่บางเรื่องก็ไม่สามารถเปิดเผยได้
แต่หากเรื่องไหนเป็นความลับทางราชการ ก็ต้องขอสงวนเอาไว้
ซึ่งกองทัพเรือขอยืนยันว่าจะดำเนินการทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมาเต็มความสามารถ
นอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งศูนย์อำนวยการเพื่อช่วยเหลือญาติและครอบครัวของผู้เสียชีวิตและศูนย์หาย
ทราบว่ามีน้ำเข้าเรือในปริมาณมาก
โดย น้ำเนี่ยเริ่มเข้าบริเวณหัวเรือ
จนได้เกิดทำความเสียหายกับระบบเครื่องไฟฟ้า
กับระบบเครื่องจักรช่วยของเรือหลวงสุโขทัย
ทางเรือก็พยายามที่จะ สูบน้ำออกตามขั้นตอน
โดยมีเครื่องสูบน้ำที่อยู่ในตัวเรือนะครับพยายามสูบน้ำออกจากปริมาณน้ำที่เข้ารั่วรั่วเข้ามาในในตัวเรือ
และก่อให้เกิดความเสียหายกับเครื่องจักรและเครื่องจักรช่วย
ปรากฏว่า เขาก็ไม่สามารถที่จะสูบน้ำออกได้ทันกับปริมาณน้ำที่เข้ามานะครับ
เมื่อทางเรือไม่สามารถที่จะสู้กับน้ำทะเลที่เข้ามาในตัวเรือได้
เขาก็ใช้วิธีการผนึกน้ำ เพื่อยังป้องกันให้ตัวเรือเนี่ยยังยังลอยอยู่นะครับ
ปรากฏว่าหลังจากที่ที่พยายามที่จะจะสู้กับน้ำทะเลที่เข้ามาเนี่ย
จนทำให้เขาไม่สามารถที่จะบังคับเรือได้
เพราะว่าน้ำได้เข้ามาท่วมระบบเครื่องจักรช่วยสำคัญหลายส่วนนะครับ
เช่น เครื่องยนต์ซ้ายเขาเริ่มดับไป หลังจากที่น้ำเข้ามาในตัวเรือหรือเครื่องยนต์

เมื่อเดินทางไปถึงเนี่ยเห็นสภาพเรือไทยที่น้ำเข้าไปเนี่ยในปริมาณมากเนี่ย
และเรือเอียงขนาดนั้นเนี่ย ไม่สามารถที่จะลำเลียงเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่ไปบนเรือสุโขทัยได้นะครับ
เรือกระบุรีก็พยายามที่จะช่วยลำเลียงคนจากหลวงไทย มาที่หลวงกระบุรี
ก็ไม่สามารถดำเนินการได้เพราะคลื่นลมแรงมากนะครับ
จะเห็นได้จากวีดีโอที่เรือพยายามเข้าหากัน
กรณีตัดสินใจส่งเรือเล็กลงน้ำแม้ว่าคลื่นลมจะแรงนะครับแต่ก็ไม่มีทางเลือก
เรือหลวงกระบุรีก็ส่งเรือเล็กลงไปช่วยกำลังพลเรือสุโขทัยนะครับ
ในช่วงนั้นเนี่ยก็สามารถช่วยกำลังพลส่วนใหญ่ขึ้นมาได้นะครับ
รวมทั้งเรือทักของบางสะพานสองลำที่เข้าไปก็ได้มีการช่วยเหลือกำลังพลบางส่วน ที่ที่ที่ลอยกระจัดกระจายออกไป
แล้วก็เรือสินค้าและเรือน้ำมันเนี่ยก็สามารถช่วยเรือช่วยเหลือกำลังพลที่อยู่บนแพชูชีพเนี่ย
ซึ่งลอยไปไปออกนอกเรือกลับเรือสุโขทัยออกไปเนี่ย
เรือสินค้าก็สามารถช่วยกำลังพลในส่วนนี้ที่อยู่บนแพร่เนี่ยได้ประมาณเกือบยี่สิบคนนะครับ
โดยสรุปแล้วในในช่วงเวลานั้นเนี่ย สามารถช่วยเหลือกำลังพลได้ทั้งสิ้นเจ็ดสิบห้าคน
ด้านพลเรือเอกชลทิศเสนาธิการทหารเรือเปิดเผยว่า
ในคืนเกิดเหตุคลื่นลมแรงมากนะครับโดยคลื่นเนี่ยสูงสี่เมตร
ซึ่งหลังเกิดเหตุมีเรือหลวงจากกองทัพเรือเข้ามาช่วยเหลือตามยุทธวิธี
สำหรับการค้นหาผู้สูญหายมีการตีตารางเริ่มต้นจากจุดเรือจม
เพื่อคำนวณทิศทางของกระแสน้ำ
ซึ่งมีการระดมกำลังค้นหาทั้งกลางวันและกลางคืน
ส่วนกองทัพอากาศก็ส่งอากาศยานสองลำมาร่วมปฏิบัติการด้วย
โดยในวันนี้เวลาประมาณสิบห้านาฬิกา
พบผู้รอดชีวิตห่างจากจุดเรือจมราวหกสิบกิโลเมตร
ซึ่งขณะนี้ขอสรุปว่าพบกำลังพลแล้ว แปดสิบเอ็ด นาย
ในจำนวนนี้เสียชีวิตห้านายศูนย์หายยี่สิบสี่นาย
ซึ่งอยู่ระหว่างการส่งร่างไปพิสูจน์อัตลักษณ์
กองทัพเรือระบุว่าขณะนี้ยังคงมีความหวัง
ในการที่จะพบผู้รอดชีวิตคนอื่นนะครับ
และต้องขอขอบคุณกองทัพเรือจากประเทศต่าง
ที่ติดต่อเข้ามาเพื่อช่วยเหลือด้วย
เพิ่งได้รับคำยืนยันมานะครับ วันนี้มีเคสที่เราตรวจพบ หก เคสนะครับ เป็นเคสสีเขียวหนึ่งคนครับ คือพล ชันยูแก่นศรียานะครับ
เป็นกำลังพล จากหน่วยนาวิกโยธิน
ที่ลอยมาประมาณ สามสิบ ไมล์หรือ หกสิบ กิโลจากจุดที่เรือจม
นะครับ ในเคสที่ สอง สาม สี่ และ ห้า นะครับ เป็นเคสดำ
เคสที่หกที่ทางอากาศยานเห็นว่ามีความ
การเคลื่อนไหว และตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นเคสสีเขียว
ได้ดำเนินการเข้าไปพิสูจน์ทราบแล้ว
ก็ต้องแสดงความเสียใจครับ
ว่าเป็นเคสสีดำอีกหนึ่งเคส
คุณผู้ชมคะขออนุญาตให้ข้อมูลเพิ่มเติม
เกี่ยวกับเรื่องของชูชีพค่ะ